มาดูเรื่องนี้ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนึง
เขาเป็นพนักงานรายเดอร์นะคะส่งอาหาร
แต่ปรากฏว่าไปก่อเหตุเอามีดไปแทงผู้ชายคนนึงถึงแฟลต์ตำรวจ
ผู้ชายคนนี้ที่เขาเป็นคนเจ็บเนี่ยค่ะแฟนเขาเป็นลูกสาวตำรวจ
โอ้โหก่อเหตุเสร็จคนเจ็บกับแฟนเขาก็รีบหนีนะคะ

ที่โรงพักเหรอ ใช่ครับมันสู้หมัดผมไม่ได้มันเล่นมีดแทงผมเลย เดี๋ยวเรียกเรียกเรียกรถพยาบาลด่วนเลย หาเรื่องผมมันเป็นเรื่องเก่าผมมันมาหาเรื่องผมอะ แต่ผมก็ไม่รู้นะเรื่องอะไรผมถามมันไม่ยอมบอก มันทักมันทักในเฟซมาหาผมหลายรอบแล้วแต่ผมไม่รู้นะว่าเรื่องอะไรผมถาม

ก็โดนแทงนายสิริวัตรหรือในโบ๊ท
เขาโดนเนี่ยค่ะโดนคนร้ายเนี่ยมาก่อเหตุแทงเขาแบบนี้นะคะ

คือทีมข่าวของเราเนี่ยก็พยายามจะตามเรื่องนี้ให้
คือในโบ๊ทเนี่ยชื่อจริงชื่อสิริวัตรนามสกุลพัฒนภงนะฮะ

อ่า

มันใส่กระดาษแล้วก็มาติดไว้ที่รถผมด้วยว่า
บอกว่าเดี๋ยวถ้าวิ่งงานเมื่อไหร่

มีอะไรก็โทรมาเลยพิมพ์มาเลยมันบอกแม่จะคุยจะคุยจริง

เป็นมีดสั้นครับ มันไม่ได้พูดเลยพี่

ต่อยสวนกับมันเลยมันก็แทงผม แล้วผมก็ ปิด
ประตูเข้าห้องถ้าผมปิดประตูไม่ทันน่าแทงผมหลายแผล เขาอะให้หนูอะพาแฟนลงไปหนูบอกว่าเลิกยุ่งวุ่นวายโตๆกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาเล่าถึงเขาให้หนูพาแฟนไปเพราะอะไรเขารู้สาเหตุไหม ไม่รู้เลยค่ะว่าหนูบอกว่ามีเรื่องอะไรกันเขาบอก อยากคุยไม่อยากพิมพ์แค่เนี้ย
นี่นะคะคือเสียงของคนเจ็บและแฟนสาวของคนเจ็บเดี๋ยวเล่าย้อนนิดเดียว
คนเจ็บคือนายสิริวัตรพัฒนภงหรือในโบ๊ทอายุยี่สิบนะคะ
เห็นไหมคะที่ท้องเขาเนี่ยเลือดเต็มเลย
ไปที่โรงพักสอนอสำเรย์อ๋อนี่สอนอสำเร
ใช่ค่ะไปแจ้งความว่าจับคนที่ก่อเหตุหน่อย
คนที่ก่อเหตุเป็นเพื่อนสมัยมัธยม
บุกไปแทงเขาที่ท้องแผลหนึ่ง
แล้วบุกไปก่อเหตุถึงห้องพักในแฟลต์ตำรวจนะ

ก็คือเขาไปหาแฟนสาว

แฟนสาวของเขาเป็นลูกสาวรองสารวัตร

พอเปิดไปในมิกไม่พูดพร่ำทำเพลงต่อยเลย
เอามีดแทงเขาที่ท้องแผลหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีจากแฟลตไป
อันนี้ค่ะคือในมิกซ์วัยยี่สิบที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ตัวคนเจ็บบอกว่าเอาจริงนะไม่เคยมีเรื่องกับในมิกเลยอะ
ไม่รู้ว่ามาก่อเหตุแบบนี้ได้ยังไงแต่ตัวผู้ก่อเหตุเขาเคยติดคุกนะคะ
คดียาเสพติดแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมาไม่นาน
เคยเขียนจดหมายขู่ไปติดไว้ที่รถจักรยานยนต์ของเขา
งงทำไมถึงเอาจดหมายขู่มาแปะเอาไว้แบบนี้สุดท้ายมาก่อเหตุแทงเขา
แต่ตำรวจก็สอบปากคำเอาไว้แล้วก็เรียกกู้ภัยมาทำแผลส่งไปโรงพยาบาลบางมด
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูที่แฟลต์ตำรวจของสนสำเรย์นะคะ
ที่ชั้นสิบก็คือจุดที่คนเจ็บโดนแทง ที่ห้องพักก็ไม่ได้มีใครอยู่
แต่ประเด็นคือการที่คนร้ายจะขึ้นไปถึงชั้นสิบเนี่ยค่ะครับ
ก็ต้องขึ้นลิฟต์ขึ้นไป แล้วมันจะต้องผ่านตัวโรงพักด้วยอะ
อ่าผ่านพื้นที่ของโรงพักผ่านห้องพักของตำรวจตั้งหลายห้องแน่
อ๋อต้องผ่านหลายด่านนะ ใช่แต่แบบกล้ามากเลยเนอะ
แฟลต์ตำรวจขึ้นไปนู่นชั้นสิบไปแทงคนอะ โอ้โห
คนเจ็บยังอยู่โรงพยาบาลนะคะก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมตอนนี้
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะล่าสุดมีรายงานว่าพ่อของผู้ก่อเหตุ
ประสานกับตำรวจแล้วว่าจะพาตัวลูกชายมามอบตัว
ภายในคืนนี้นะคะ อืม เมื่อคืนคุณนฤทธิ์ก็ไปอยู่ที่สอนอสำเรย์นั่นแหละ
ค่ะไปตามคดีเรื่องในอิ๋วเอ็มสิบหกอะ
อยู่เอาพอหนุ่มคนนี้วิ่งออกมา ถูกแทงเลือดโชคเลย มีเรื่องนี้พอดี